ที่จริงขอเราติดตามเบื้องหลังได้นะฮะ

ไม่ได้หรอกสิ่งที่เราคุยกันนอกรอบ

ดีดีมดดำใส่แล้วดูเป็นเมียกัญชัยดีมาก เหมือน
เหมือนกระเทยที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนจิตนิด
สวัสดีปีใหม่ไทยรัฐทีวียังไม่มียังไม่มีอันนี้นะยังไม่มีกล่องกล่องของขวัญ

ทรงผมพี่เหมียวแซ่บมากค่ะสงสัยไอเปิ้ลมันส่งมาว่ะ
อ้าวสินแสไฮเทคใครจะอ่านคะ
ผมอ่านให้สินแสไฮเทคนะครับ

ว่า หนูเคยคุยกับเขาอาจารย์อาจารย์มาศ
เออในขณะที่ปีชงทุกคนเขาบอกให้หนูไปไหว้ศาลหลักเมือง
ไปสายศาลเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเสือเขามาช่วยคุณไหมล่ะ อ่าเจ้าพ่อหลักเมือง
อ้าวเขาไปไหว้เออ เล่งเนยยี่เอาเล่งเนยยี่มาช่วยคุณไหม ใจ

เขาเชื่อเรื่องห่วงจุ้ยเขาเชื่อเรื่องพลังงาน

จบสูงมากแล้วแกก็เป็นบ้านแกอยู่ไหนรู้ป่ะ

จะเหลอทำไมถ้าไม่รู้จักซีล็อกโค

สินแสไฮเทคนะครับคุณสินแส

ไทยรัฐ พี่เหมียวยกพี่เหมียว เปิดให้เขาดูหน่อยได้ไหมอยู่ข้างหน้าก็ยกสิ
ยก เออ แค่ยก เปิดให้แล้วแค่ยกขึ้นมา

วิชาฮวงจุ้ยแห่งประเทศไทยถนนศรีรมนะฮะคุณมาศเคหาธรรม
ซึ่งเป็นหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่า
ปีหน้าเนี่ยเป็นปีวอกนะฮะถ้าทองมาพร้อมไฟจึงเป็นหนุมานลุยไฟ
เพราะมีธาตุไฟหยางนะครับมาพร้อมธาตุทองตามหลักฮวงจุ้ย
พลังของไฟที่อยู่ราศีบนพิฆาตทองอย่างราศีร่างอย่างรุนแรง
ทำให้เกิดขัดแย้งคนจะมีอารมณ์ร้อนและโกรธง่าย
หายเร็ว โกรธกันแล้วก็จะกลับมาคืนดีกันอีก อ่าเขาบอกคนทั่วไปจะจะโมโห จริง เออ ว่า

ดวง พูดอะไรของมัน ดวงเมืองเขา ดวงเมืองเขาไม่ให้พูดถึง สักนิดหนึ่ง
เขาบอกคนไทยที่เข้าเคาะมานานยี่สิบปีปีหน้าจะมีความเป็นมงคลมาแทน
ดวงเมืองได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนแล้ว
จะเป็นช่วงขาขึ้นหลังจากนี้ประเทศไทยจะขาขึ้นนานอีก
อันนี้หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้พูดเรื่องการเมือง
เปรียบเสมือนฟื้นไข้
เขาบอกเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
จะเกิดความสูญเสียจะติดขัดมักจะรุ่งเรืองไปที่สุดในปี สองพันห้า
เศรษฐกิจไทยจะเริ่มดีขึ้นระดับหนึ่ง
พลังของธาตุไฟจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ

แต่ว่าแต่ว่า เขาได้มีการพูดถึงนี่นะพี่ประยุทธ์

เขาบอกว่าเป็นคนธาตุไฟโดยส่วนตัวถือว่าดี
ญาณค่ะท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไง นี่ไงแต่เราจะไม่พูดต่อไปหาอ่านเอาเอง นั่นอยู่หน้าหกไทยรัฐนะคะคุณมดดำของคุณอันนี้

สิงโต นี่ ทั้งครอบครัวเลย สิงโตอีกแล้ว ทำไม Animal Planet by มดดำอะเชิญฟังค่ะ นี่ค่ะ เออ เออ ทำไม น่ารักอะ
ชจะต้องเล่นงานคุณ โอ้ของคุณเป็นคน
ช่องอะไรอะ โอ้หน้าด้านเนาะ ยี่สิบเจ็ด
อ้าวแล้วคุณมาถามทำไมผมก็หลุดปากสิ

เปิดตัวครอบครัวสิงโตขาวฝูงใหญ่ที่สุด

ให้นักท่องเที่ยวประชาชนจากทั่วประเทศเนี่ย

นี่อุ้ยดังนางไฮไลท์ใต้ตาดูสิไฮไลท์ใต้ตา

หนูเคยไป ฮะหนูเคยไปขอยืมเพื่อนมาเล่น เพื่อนหนูเป็น แต่ขนมันหยาบเราเคยอุ้ม ทำไมเขาเลี้ยงสิงโตเหรอ
ถืออะไรนะสิทธิ์อภิษฎอะไร

ฉันเอาแบบว่าอยู่กลางสี่แยกแล้วฉันเอาโผล่มันโผล่มาคนถ่ายรูปใหญ่เลย

จากชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยขอบอกตรงว่า
ครอบครัวนี้มันน่ารักจริงๆพี่มัน น่ารัก กี่ตัว กี่ตัว
คือเขามีพ่อแม่ลูกเลยไหมลูกๆเขาตัวสองตัวไหม

ที่จะได้เห็นเนี่ยมันเป็นความอบอุ่นนะฮะ
ลูกเนี่ยเป็นตัวเมียสองตัวชื่อสมหญิงและก่อย่า
แล้วคุณตัวอะไรคุณคุณตัวอะไร
สมหญิงกับก่อหญ้าที่เลี้ยงอยู่คุณและตัวอะไร

สมหญิงกับก้อยจะเป็นตัวเมียสิ เออ

อะไรนะตัวผู้มีสามตัวอีมืดอีไม้อีมอม

ว่ะ สิงโตทำไมมันเหงี่ยอ๋อ

เมียทีละสองเลย ล่ะ เพราะ ว่ามันผสมพันธุ์ตามฤดูกาลนะมันไม่ได้ตลอดเวลาเหมือนคน
ก็อยากเห็นอย่างมันต้องมีแผงคอใช่ไหมตัวพ่อต้องมีแผงคอ
แต่ว่าแต่ว่าสิงโตขาวมีแผงคอปะล่ะ ไม่รู้

สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่งนะฮะ
โดยที่ไม่ใช่ชนิดย่อยเป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติ

เช่นกับเหมือนคิดถึงเสือโครงขาวออกไหม
ไม่ได้ไปกับพี่ที่ฟาร์มโชคชัย ฟาร์มโชคชัย ไป

แต่จำได้ว่ามีปลามีอะไรพวกนั้นน่ะ

ไปก็มีแต่ของเผือกทั้งหมดเลยอะ

มีสิงโตเผือกตอนคุณ

คุณโชคชัยป่วยสิงโตก็ป่วยด้วยนะ
เขาเลี้ยงเป็นสิงโตเผือกเลยพี่เป็นคู่หนึ่ง
เวลาทุกวันถ้าวันไหนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาคู่กันอะ
เขาจะมีนกยุงเผือกนกอะไรไว้ที่ฟาร์ม

สิตเนี่ยไปดูได้เลยตรงฝั่งพิพิธภัณฑ์ อ๋ออยู่ฝั่งอยู่ฝั่ง

อะไรยังไงอะแล้วกระเทิบมาตรงนี้นิดนึง

เอาให้สบายใจออกไปเลยไปไปฉีดมันนี่เต็มที่กี่
ฉีดไม่ได้ก็ยัดใส่ปากเข้าไปเลยเออมันจะได้ไม่กัดแล้วยุงอะ

เอ้าจบซะงั้นงั้นมาดูคุณทวดแพนด้าของดิฉันหน่อย
เดี๋ยวเขานี่นะอยู่ที่มณฑลฝูเจียนที่เมืองจีนนะคะ

คือแพนด้าอายุสามสิบห้าปีเท่ากับมนุษย์เท่าไหร่รู้ไหมคะ

เขาเลยเรียกว่าเป็นคุณทวดแพนด้า

จริงสิเขาก็เทียบอายุแบบนี้เหมือนหมาเจ็ดปี

เรื่องราวนี้ตัวนี้คือเดิมเป็นสัตว์ป่าไม่ได้เพาะเลี้ยงอยู่ในศูนย์นะคะ
ไปช่วยชีวิตมาจากป่าแล้วก็เอามาเลี้ยง
สภาพอดอยากหิวโหยเพราะว่าไม้ไผ่ล่วงหมด

เขาก็ดูแลบาซีคุณทวดบาซีเป็นตัวเมียนะฮะ

เขาเก่งมากเขาแบบว่าบกมือได้

ทำปากขมุบขมิบเหมือนเก่าเพราะว่าสวัสดี

นี่ไงเลยเงียบไปตอนนี้ก็ไป แท้งไปแล้วเนี่ย
แต่เปิดรายการจนมันแท้งจนลูกมันไปไหนไม่รู้
ไม่มีข่าวดิฉันจึงต้องไปพูดถึงบาซี
แฟนนั้น บา วันหนึ่งจะชวนคุณไปดูอนุบาลหมีแพนด้ากันชัยต้องช

ฉินตู่คุณนายม้าไปไปด่ามีแพนด้าใหญ่เลยนะ

ไม่ดูไม่ดูอะไรทั้งนั้นจะไปช้อปปิ้ง

จอมพลจอมทัพมีลูกขุน

ไม่อยากอยู่กับหนุ่มไม่อยากอยู่กับหนุ่ม

อยู่รู้ยัง เออ สร้างบ้านให้หมาอยู่ จริง เอาอีกแล้ว แล้วเป็นชื่อใครชื่อ

ไหม เออ สร้าง แต่ไม่ได้ไปสร้างทาวน์เฮาส์ ห้องให้เขาอยู่ ก็เขา ทำไมถึงต้องสร้าง เพราะอะไร
ต้องความความเป็นส่วนตัว เออให้เขาอยู่
เปิดแอร์เขาอยู่เขาร้อน

เต็มบ้านแล้วหมาชอบเห่ากระเทยไงเวลาเออหมาอะไรก็
ลูกหมาบ้าปากเปาะกระเทยเข้าบ้าน
แล้วก็ชอบไล่กัดกระเทยด้วยอีหมาพวกนี้

มันก็ไม่กัดมันเห่าอะอีหมาน้อยแล้วมันไม่ใช่ตัวเดียว

ไม่ใช่แต่ตอนนี้ตายไปตวงแล้ว

เออสิบแล้วพี่คิดถึงว่ามันปล่อยมาทั้งฝูงอะ
แล้วรุ่นกระเทยวิ่งหนีหมาน้อยอะนึกออกป่ะ
แล้วหมาอะไรก็ไม่รู้ ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า
ทำไมฮะ แพนเค้กให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากหมดสัญญาช่องเจ็ด
ส่วนใหม่ไปช่องสามแล้ว

โอ้โห โอ้โห พี่หน่องป่ะ
รู้หมดแล้วไม่ต้องรอช่วงหน้าแล้วรู้แล้ว